แต่พักก้าวไกล วันนี้โคศกพักนะฮะคุณรังสิมันโรม
โศกพักก้าวไกลบอกว่า ถ้าเกิดจะให้ก้าวไกล
ต้องถอนตัวออกมาจากซีกพักร่วมสามร้อยสิบสองเสียงถอยไปเป็นฝ่ายค้านนะ
ก็ให้เพื่อไทยไปชี้แจงกับประชาชนเอาเอง
เพื่อไทยต้องไปชี้แจงกับประชาชนด้วย ว่าเพราะอะไร
ถึงไม่จับมือกับก้าวไกลต่อไปในการจัดตั้งรัฐบาล
อ้าว ท่านผู้ชม จะเอาอย่างไรต่อไปแล้วทีนี้
คุณรังสิมันโรมนะครับโฆษกพักก้าวไกล
วันนี้ที่เราสอบถามไปเนี่ยนะฮะคุณรังสิมันโรมบอกกันเลยบอก
พักก้าวไกลไม่รู้เรื่องจริงนะ ข่าวที่ว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เดินทางไปคุยกับคุณทักษิณ เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ฮ่องกง
ก้าวไกลจึงไม่สามารถตอบอะไรแทนคุณธนาธรได้
แต่ในส่วนของพักก้าวไกลณขณะนี้เนี่ยก็กำลังรออยู่
ให้เพื่อไทยนัดคุย ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

ยอมรับว่าตอนนี้หลายคนก็พยายามประเมินกันอยู่
ว่าพรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันยังไม่มี
ข้อเท็จจริงอะไรออกมาในเรื่องนี้เลย เพราะการคุยกันของแปดพรรค ค่ะ
เนี่ย มันก็หยุดอยู่ จากเมื่อก่อนหน้านี้ที่ว่าเพื่อไทยเขาไป
เป็นเจ้าภาพในการหาเสียง แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์ที่มีพักต่างๆมาที่พักเพื่อไทยใช่ไหม
แล้วมันก็หยุดอยู่แค่นั้นยังไม่ได้คำตอบอะไรเพิ่มเติมจากทางเพื่อไทย
เพราะการนัดประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยมันต้องเลิกไปก่อน
ทีนี้หากจะต้องมีการจับคั่วรัฐบาลกันใหม่ เพราะมันไปต่อไม่ได้
โดยจะต้องไม่มี ก้าวไกลเนี่ย คุณรังสิมันต์โรมบอกว่า ก็ต้องไปถามว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย มีอุดมการณ์อะไรยังไง ซึ่ง จะต้องมีวาระในการประชุมสภา วาระ หนึ่งเป็นวาระในการประชุม แล้วก็สอง
ยังมีความเชื่อตรงกับคั่วรัฐบาลเดิมสามร้อยสิบสองเสียงไหม
แล้วถ้าเกิดต้องไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการของเพื่อไทย
เพื่อไทยก็ต้องไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจเอง
ว่าทำไมถึงต้องไม่มีก้าวไกลต้องเอาก้าวไกลออกมา
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณสิบสิงหาคม
จะมีผลต่อการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จให้เร็วที่สุดหรือไม่
คุณรังสิมันต์โรมบอกไม่ขอตอบนะครับแต่ยอมรับว่าบรรยากาศทางการเมืองในช่วงนี้ มันดูค่อนข้างประหลาด
อย่างตัวเองเนี่ยหมายถึงตัวคุณรังสิมันโรมเนี่ยนะคุณโรมเนี่ย
ก็ถูกไอโอโจมตีทางการเมือง เกี่ยวกับเรื่องบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ว่าตอนเข้าเป็นสอสอปีหกหกปีหกสองมีเท่านี้
ถูกหยิบยกเรื่องนี้มาโจมตีทั้งที่ตัวเองไม่เคยมีเรื่องทุจริตอะไรเลย
ใช้ชีวิตตามปกติตามปุถุชนธรรมดาทั่วไป แล้วก็ยังมาอ้างมากล่าวหาอีก
เรื่องตั๋วปารีส เพราะคุณรังสิมันโรมเคยแถลงเรื่องตั๋วต่างใช่ไหม
ตั๋วช้างตั๋วอะไรต่างตอนนี้คุณรังสิมันโรมถูกกล่าวหาโจมตีเรื่องตั๋วปารีส
เคยไปประชุมอะไรเคยไปรับงานอะไรที่ปารีสมาหรือเปล่า
คุณรังสิมันโรมเนี่ยบอกว่าอยากถามกลับเหมือนกันว่า
ถ้าเกิดตัวเขาเนี่ยไปรับงานใครมาไปทำอะไรไม่ดีมาเนี่ย
ทำไมทุกวันนี้ยังมีหนี้ต้องผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่
นอกจากนี้นะฮะคุณรังสิมันโรมยังบอกว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้
มันไม่ใช่แค่คั่วอำนาจกับฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็นคั่วอำนาจเก่ากับฝ่ายประชาธิปไตย
แต่กลายเป็นมีคั่วไฮบริด กับคั่วประชาธิปไตย
คั่วไฮบริดไฮบริดนี่มันคืออะไรลูกผสม ลูกผสมค่ะ
ซึ่งยังคาดเดาไม่ถูกว่าประชาชนจะมีความรู้สึกต่อเหตุการณ์แบบนี้อย่างไร
นะครับเป็นผู้ที่ เดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับและโดยกระบวนการเนี่ยคือปกติที่ผ่านมาเนี่ย เออเราจะเห็นว่ามันมีการประชุมโดยก้าวไกลบ่อยมากนะครับ แต่รอบนี้มันไม่บ่อยเหมือนเคย ไม่เป็นไรนะครับอาจจะมีเหตุผลมีอะไรก็ว่ากันไปอือฮึ อืมอืม
แต่สุดท้ายนะครับเพื่อไทยก็ต้องกลับมารายงาน
แล้วการรายงานเนี่ยมันมันเป็นคนละเรื่องกับการมาบอกว่าเฮ้ย ต่อไปนี้ฉีกดีล
อันนี้มันมันเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วครับมันเป็นคนละส่วนแล้ว
ถ้าแปดพรรคเหนียวแน่น คือคือตอนเนี้ย ฝ่ายนู้นน่ะ นะครับ ฝ่ายสวที่ ที่ไม่ชอบก้าวไกลนะครับอืม
ฝ่ายขั้วอำนาจเดิมเนี่ยเขาบอกเขามีความหวังไงฮะว่าเขาสามารถสลายแปดพรรคได้ เราอย่าไปให้ความหวังเขาเลยฮะ ก็อยากจะทราบนะครับ ว่า เราได้ อะ เอาเป็นว่าทางเพื่อไทยเขา
ก็จะมีคุณช่อพนิกาวานิชหนึ่งในแก่นำคณะก้าวหน้าที่ออกมาปฏิเสธว่า

แต่วันนั้นนักข่าวไปเจอคุณช่อเนี่ยยี่สิบหกกรกฎาคม
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนที่ออกมาบอกว่าอยากจะให้คุณธนทรออกมาปฏิเสธ
หรือว่าจะอะไรยังไงให้มันชัดเจนไปเลยว่า